เคยได้ยินคำว่าภายใต้พระอาทิตย์ดวงนี้ไม่มีอะไรที่ตำรวจไทยทำไม่ได

ภายใต้จักรวาลแห่งนี้ไม่มีอะไรที่ทหารไทยทำไม่ได้

ผักชีแพงผักชีแพงชี้ไปที่ทหารเลยเดี๋ยวทหารจะจัดการให้
ปลูกตามค่ายต่างมีทั่วประเทศไทย
จากนั้นมาราคาผักชีจะไม่แพง อีกต่อไปฮะ ค่ะ
เป็นคำพูดของท่านนายกประยุทธ์จันโอชาที่พูดในที่ประชุมคณะรัฐมนตรี
และพูดต่อเนื่องโดยท่านรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ท่านเฉลิมชัยศรีอ่อนท่านนายกบอกอ้าวผักแพงเหรอ
โลเท่าไหร่ผักชีโลละสี่ร้อยบาท

เดี๋ยวนะ ผักชีแพงกว่าอาหารทะเลเหรอคะ?อะไรฮะ

กั้งสามร้อยสี่ร้อย
ขึ้นช่ายวันก่อนสามร้อยแต่ณวันนี้ไม่รู้เท่าไหร่นะ

เป็นผลสืบเนื่องมาจากเรื่องของน้ำท่วม
พอน้ำท่วมพื้นที่ปลูกผักมันก็ไม่มี
คือทุกฤดูกาลจะน้ำท่วมน้ำแรงอากาศหนาวผักหด

ดำริของนายกรัฐมนตรีก็คือจะใช้พื้นที่ทหารปลูกผักชี
ออกมาแบ่งเบาภาระของประชาชน

พื้นที่แบบนี้ในการปลูกผักของทหารเนี่ยเขามีอยู่แล้ว
คนคิดกูแล้วกูไม่เคยได้กินเลยว่ะ
ไปขายที่ไหนเอาบ้านคุณอยู่ไกลค่ายไง

แต่อันนี้เป็นส่วน หนึ่งของกลไกตลาดอ๋อ

ท่านนายกรัฐมนตรีสั่งการค่ายทหารไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว

ในพื้นที่ค่ายทหารแก้ปัญหาราคาแพง
จบไปสำหรับปัญหาราคาแพง

อันนี้เอาฮาใช่ไหมจ๊ะ เอาฮาเหรอข่าวเนี้ย ไม่ฮา เรื่องจริง ไม่ฮาเรื่องจริง
เดี๋ยวออกมาจากที่ประชุมคณะรัฐมนตรี แล้วท่านรัฐมนตรีเฉลิมชัยจะมาพูดโกหกเล่นๆได้
ไม่ใช่เฟคนิว ไม่ได้ท่านเฉลิมชัยก็ต้องพูดเรื่องจริงว่านายกพูดจริง
ระดับรัฐมนตรีพูดถึงนายกรัฐมนตรีอันนี้เรื่องจริงไม่ได้มีการเอาฮาแต่ประการใด
บางท่านบอกรัฐมนตรีหรือรัฐบาลนี้ไม่มีคนเป็นเศรษฐศาสตร์เลยเหรอ
อยู่ในคอรมอไม่ได้มีใครจบเศรษฐศาสตร์กันเลยเหรอแก้ปัญหาแบบทู่ๆแบบนี้
บางคนบอกเสียดายเสียดายอะไรฮะ
ถ้าหากผู้นำโลกรู้นโยบายนี้ก่อนนะ
ผมรับรองไม่มีคำว่าเอาศอกชนกันต้องเอามือสองมือมากุมมือลุงตู่
และเขย่าแรงก้มโค้งเบา ซูฮก ซูฮก

ฮะ อ้าวเป็นอังกฤษทางใต้
เหรอคะ ต้องซูฮก

อะไรฮะ กลัวเขาก๊อปปี้ไอเดียเหมือนถูก copy speech อะ
ต้องเอาไปด้วย ต้องเอาไปพูดต่อๆกันอีกหลายปีนะครับ ค่ะ
ท่านบอกเฮ้ยจะปลูกวันนี้อีกห้าสิบวันได้กินราคาผัก
มันคงกลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้ว
ถึงได้ย้อนไปอันแรกนะนี่เอาฮาหรือเอาจริง
ตกลงเอาจริงนะครับอ่าบางท่านพูดต่อ
นี่ก่อนจะไปแก้ผักผมไม่ได้กินผักทุกวันผมไม่ค่อยกินผัก
แต่กูกินข้าวทุกวันแก้ปัญหาราคาข้าวก่อนได้ไหม
เหมือนประหนึ่งว่าเหน็บลุงตู่ไปในตัวนะครับ
พูดถึงราคาพืชผักที่แพงเนี่ย
ตลาดสดแม่กิมเฮงอยู่ที่เทศบาลนครนครราชศรีมา
พ่อค้าแม่ขายบ่นกันเกลียวเลยว่าราคาแพงสุดตั้งแต่เกิดมา
ไม่เคยเจอราคาแพงสุดขนาดนี้มาก่อนฮะ

พอแพงจากต้นทางกลางทางปลายทางเขาก็มีปัญหาต่อเนื่อง
ปลายทางคือที่ไหนนอกจากตลาดที่เราซื้อแล้ว
ปลายทางอีกส่วนหนึ่งก็คือร้านอาหาร
ร้านข้าวแกงร้านอาหารตามสั่งขึ้นดิขึ้นอะไร
ขึ้น ราคาดิไม่ กล้าขึ้น แม่ค้าไม่กล้าขึ้นราคา ขึ้นราคา
อย่างร้านครัวสมศรีเขาก็ไม่กล้าขึ้นราคา
เอาแต่ของพี่ต้องซื้อผักแพงใช่ซื้อผักแพง
แต่ไม่กล้าขึ้นราคาเพราะรู้ดีว่าตอนนี้ชาวบ้านเขาเดือดร้อน

หากร้านค้าอาหารตามสั่งขึ้นราคาอีกมันเป็นการ
เหมือน ทำร้ายชาว บ้าน ซ้ำเติมประชาชนนี่นโยบายนี่ระดับรัฐมนตรีนะแต่ นี่คือร้านอาหาร ซ้ำ เติม อะ ซ้ำเติมชาวบ้าน ค่ะ
ยังไม่ขึ้นราคาเพื่อช่วยกันพยุงราคาก่อน
ต้นทางราคาผักจะมีมูลค่ามหาศาลขนาดนี้ก็ตาม
สถานการณ์เรื่องผักมันพลิกไปพลิกมา
จำได้ไหมตอนโควิดนะผักกองกันเต็มตลาด
ไทยเน่าต้อง ทิ้ง แต่ตอนนี้พอน้ำท่วมปั๊บผักแพง โอ้ มันต้อง เออต้องวางแผนกลไกให้ดีนะ อืมขายไม่ ออก อืม มันขึ้นขึ้นลงลง ถูกฮะนะค่ะนะคะ